คุณผู้ชมคะกรณีการทุจริตเงินทอนวัด
แล้วก็ก่อนหน้านี้มีการจับกลุ่มพระชั้นผู้ใหญ่

เพราะว่าทางพศสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ก็มีมาตรการมาคือเข้มงวดมากยิ่งขึ้น

มีการทำหนังสือไปถึงพอพศจังหวัดทุกจังหวัดเลยนะคะ
บอกว่าให้ไปตรวจสอบหาข้อมูลเรื่องการเงิน
ข้อมูลเรื่องบัญชีของวัดต่างทั่วประเทศเลยค่ะ
รวมถึงมีการเก็บข้อมูลในเรื่องนี้ด้วยนะคะ

ขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

ข่าวในวงการสงฆ์ร้อนแรงจริงครับ
เช้านี้มีข่าวอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์สองเรื่องใหญ่

ข่าวเกี่ยวกับพระมณศักดิ์ชั้นผู้ใหญ่
สมณศักดิ์ชั้นผู้ใหญ่ระดับสมเด็จ
ที่มีการออกมาปูดข่าว

เค้นดีเอสไอ ปูดจ่อจับสามสมเด็จ
วัดปากน้ำวัดบวร
แต่ผู้บังคับการปปวยันยังไม่มีการแจ้งความ
ข่าวนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าถ้าเป็นจริงอย่างที่ว่า

ในประวัติศาสตร์ของพุทธศาสนาบ้านเรา
ที่พระระดับสมเด็จสามรูป

แล้วถ้าเจอปัญหาแน่นอนครับก็มาแนวเดียวกับ
พระชั้นพรมชั้นรองสมเด็จ

แล้วพระระดับสมเด็จถ้าสมมุติว่าถูกศึกพร้อมกันสามรูป

แล้วคนที่มาปูดเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดาครับ
แต่คนคนนี้เขาเป็นหนึ่งในคณะอนุกรรมการ
ระดับสอบสวนข้อมูลข่าวสาร
ของคณะกรรมการติดตามข้อมูลข่าวสารของมหาเทลสมาคม
ชื่อพิสิทธิ์ชัยสว่างวัฒนากร

เรื่องที่สอง เมื่อวันสองวันที่ผ่านมา
มีข่าวแล้วก็เป็นประเด็นท่านดูหัวข่าวนี้
พศให้วัดทั่วประเทศยื่นบัญชีวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน
แต่วัดเมินคำสั่ง

ผมขออ่านให้ฟังนะครับว่า
ที่สำนักพุทธผู้อำนวยการสำนักพุทธ
ทำหน้าที่ถึงส่งจดหมายถึงผู้อำนวยการสำนักพุทธ

โดยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
มีความประสงค์ที่จะขอข้อมูลจากวัดทั่วประเทศ
ที่มีการวางระบบเกี่ยวกับการจัดการด้านการเงินและบัญชีของวัด
กรณีที่พระภิกษุสงฆ์มิต้องถือเงินสด
แต่จะนำเงินเข้าบัญชีส่วนกลางของวัดทันทีเมื่อได้รับ
ทันทีนะครับทันทีเมื่อได้รับ
ในการนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ขอให้สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด
ดำเนินการสำรวจข้อมูลโดยด่วน
ถ้าหากพบว่าวัดใดในพื้นที่ของแต่ละจังหวัด
มีการดำเนินการดังกล่าวข้างต้น
ขอให้ทำการสัมภาษณ์เกี่ยวกับขั้นตอนและวิธีการดำเนินงาน
โดยให้บันทึกเป็นวีดีโอ
พร้อมสรุปข้อมูลขั้นตอนและวิธีการดำเนินการ
และสำนักส่งให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ภายในวันที่สิบเอ็ดมิถุนายน
ทั้งนี้หากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดใดได้ดำเนินการสำรวจพื้นที่แล้ว
ไม่ปรากฏว่ามีวัดดำเนินการดังกล่าว
ขอให้มีหนังสือแจ้งให้ทราบ
ลงชื่อพันตำรวจโทพงศพรพรามเสน่ห์ผู้อำนวยการสำนักพุทธ
แล้วที่เป็นข่าวหนังสือพิมพ์มติชน

วัด เมินคำสั่งดังกล่าว เออ ถ้าวัดไม่เอาด้วย
เจ้าอาวาสไม่ให้ความร่วมมือด้วยเอาเรื่องนี้จะเป็นยังไง
ฉะนั้นวันนี้จะขอคุยกับคนที่ได้ติดตามเรื่องการปฏิรูปวงการสงฆ์มาอย่างต่อเนื่อง
คุณภัยบูลนิติตะวันนะครับมาเป็นแขกเชิญของเรา

ดูแล้วเนี่ย คุณไพบูลย์คิดว่าจะได้เรื่องไหมหนังสือของผู้อำนวยการสำนักพุทธเนี่ย
ได้ฮะเพราะว่าหนังสือนั้นทำถึงผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแต่ละจังหวัด ฮะอืม
ให้ไปหาข้อมูลนะฮะ ไปดูว่ามีวัดไหน อืมฮะ
ที่ดำเนินการที่ให้พิสุไม่มีเงินที่เป็นเงินของตัวเอง
ครับ อืม แต่เอาเงินนั้นเป็นเงินของวัด
ซึ่งก็เป็นไปตามพระธรรมวินัยนะฮะ
ซึ่งก็เท่าที่ผมทราบมานะฮะ
พระอาจารย์พุทธทาสนะฮะหรือหลวงปู่ชานะฮะวัดหนองป่าพงเนี่ย

แล้วก็รวมกระทั่งผมคิดว่าท่านอาจารย์พยอม
หรือท่านพระอาจารย์พยอมนะฮะแล้วก็มี
ท่านอาจารย์พระอาจารย์ไพศาลวิสาโลที่ ชัยภูมิครับ
ก็ยังมีอีกหลายวัดที่เป็นอย่างนี้
ดังนั้นหนังสือนี้คือให้ไปตรวจสอบดู
ถ้าแต่ละจังหวัดนะฮะก็ไปดูว่ามีวัดไหนเป็นลักษณะอย่างนี้
ถ้ามีก็บันทึกวีดีโอมาเพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลนะ
เอาไปใช้ในการประกอบการพิจารณา
แต่ถ้าไม่มีเขาก็ให้แจ้ง
ถ้าไม่มีเลยแจ้งไปที่จังหวัดไหนก็แสดงว่า
พระในจังหวัดนั้นล่วงละเมิดพระธรรมวินัยทั้งหมด
ไม่ใช่ว่าหมายถึงไปถามที่วัดนะฮะ
เป็นถามให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแต่ละจังหวัด
ผู้อำนวยการไปดูนะ ไปดู ฮะ
ทีนี้ในทางปฏิบัตินะที่จริงระเบียบนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะ
อันนี้ไม่ใช่ระเบียบนะ อันนี้เป็นคำ สั่ง ภายใน อ่าอ่าอ่า ฮะ
ของ สำนักงานพระพุทธศาสนาไปหาข้อมูลใช่ ใช่
แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยเจ้าอาวาสมักจะอ้างว่า
เวลารับเงินมารับปัจจัยมาส่งไปให้คณะกรรมการวัด
หรือวัยวัชกรวัยาวัชกรเนี่ย เวลาจะเบิกอะไรทีนึงก็ลำบาก
จะเบิกอะไรทีนึงก็ลำบากเอามีหนำซ้ำระหว่างเจ้าอาวาส
กับคณะกรรมการวัดขัดแย้งกันอีกฉะนั้น เพื่อความสะดวก
เจ้าอาวาสบอกเก็บไว้ในย่ามดีกว่า เว้นแต่กฐินผ้าป่า
ถ้ามาทอดอย่างนั้นเอามานับกันแล้วเข้าบัญชีวัด
แต่ถ้ามีคนมาถวาย มีคนมาถวายมีคนมาถวาย
เจ้าอาวาสบอกนี่เขาถวายวัดหรือเขาถวายพระ
ถ้าคิดว่าเขาถวายพระก็เก็บไว้เสียนี่ในทางปฏิบัตินะ
คือเป็นพฤติกรรม ที่ทำกันเป็นประจำ โดยการทำเป็นประจำนั้น อืม เออ
เพราะว่าไม่ใช่ด้วยเหตุอื่นหรอกเป็นการอยากจะเอาเงินที่
ญาติโยมให้กับตัวเอง เอามาเป็นของตัวเองนะ
อันนั้นก็ฝืนพระวินัยแล้วนะฮะฝืนพระวินัยแล้วนะฮะ
ฝ่าฝืนพระวินัยอาบัติแล้วนะฮะ แต่ที่สำคัญก็คือ อืม
ญาติโยมก็ให้ไปที่วัด ก็ยังอยากจะเอามาเป็นของตัวเองอีก
อันนี้ยักยอกทรัพย์สินวัดนะฮะ แต่เมื่อทำแล้วก็พยายามหาเหตุผลมาอธิบายเท่านั้นเอง อ่าอ่า เอ
ว่า มันยุ่งยากอะไรต่างๆแต่อันนั้นมันผิดนะแล้ว ไม่ที่พูดบอกว่ามีระเบียบไม่มีนะฮะ แต่ว่ามันผิดใช่ ไหม
คือกรรมการมหาเทราสมาคมไม่เคยไปวางระเบียบเรื่องเหล่านี้เลย
ทั้งที่เป็นหน้าที่ต้องวางเพื่อให้เป็นไปตามพระวินัย
แต่ที่ไม่วางเพราะกรรมการมหาเถนก็เป็นเจ้าวาดด้วยก็อยากจะหาประโยชน์อย่างนี้
เหมือนอย่างสามพรมอดีตพรมที่ถูก ดำเนินคดีไปนั้น ที่ทำได้
เพราะว่าเห็นว่าบัญชีมันไม่เปิดเผยเงินทรัพย์สินวัดพระมีเงินได้อะไรต่างๆ
ซึ่งผิดพระวินัยทั้งหมดนะฮะจนลุกลามไปเอาเงินงบประมาณแผ่นดิน
ทีนี้เจ้า ซึ่งตรวจสอบได้มันเลยเป็นเรื่องขึ้นมา
ถ้าเจ้าวาดท่านจะอ้างได้ไว้นี่เขามาถวายอัตมานะเขาไม่ได้บอกว่า ให้พระนะให้วัดนะ

อันนั้นก็ถ้าชัดเจนว่าถวายท่านนะฮะ ท่านก็รับไปก็ อาบัตินะฮะ อืม
เป็นนิสักคียปาจิตรีพระพุทธเจ้าห้ามไว้ ถ้ารับไปเป็นของตัวเองนะฮะ อืม เออ
ถ้าจะพ้นอาบัติต้องสละให้วัดอยู่ดีให้คณะสงฆ์อยู่ดี นะฮะ เออ เออ
ถ้าท่านรับก็ผิดแล้วนะฮะอย่าว่าแต่บางทีเขาอย่างที่ย้ำนะฮะเขาให้วัดนะฮะอืม
แต่ส่งผ่านท่านท่านก็เอาไว้ด้วยนะฮะอันนั้นเป็นการยักยอกทรัพย์สินวัด
อันนั้นท่านอาบัติถ้าท่านเก็บไว้นะฮะ ท่านต้องเอาให้เป็นของคณะสงฆ์ อืม
นะ ซึ่งที่ผอ.อืมสำนักพุทธถามก็คือถามเพื่อว่ามีวัดไหนที่ปฏิบัติตามพระวินัยไหม อ่า
ก็คือทรัพย์สินไม่มีของพระพิสุทั้งหมดเอาไปเข้าวัดไว้
ที่สำรวจนะฮะว่าในวัดประเทศไทยมีไหมผมเชื่อว่ามีแต่มีน้อยนะ
แม้กระทั่งว่าคารวาสนิมนต์ไปเปิดบริษัท ไปทำบุญบริษัท
ถ้าพระชั้นผู้ใหญ่ถวายทิ้งหลายหมื่นนะ อย่างนั้นก็ต้องกลับมาต้องเอาเข้าวัด
ต่อไปโดยพระวินัยแล้วนะฮะรับมาแล้วก็จะอาบัติถ้าเอาไว้เป็นของตัวเอง
ก็ต้องเอามาให้เป็นของวัด แต่ว่าส่วนตนเองจะถือก็ได้นะ ถือว่าอืมอืม
แต่ว่าต้องถือว่าสละให้วัดแล้วก็ถือไว้เพื่อเป็นเงินเหมือนกับเงินของวัด
อยู่ในมือท่านเพื่อเอาไปใช้จ่ายในศาสนกิจเนี่ยผมเห็นว่าได้นะ
แต่ไม่ใช่ว่าจับเงินไม่ได้เลยไม่ใช่โดนเงินไม่ได้เลยไม่ใช่อย่างนั้น
เงินนั้นต้องเป็นเงินของวัดคือเพื่อให้จิตใจเจตนา
จิตจะไม่ได้ไปยึดมั่นถือมั่นในเงินนะฮะเพราะว่าชุมนุมคณะสงฆ์หรือสงฆ์เนี่ย
เป็นชุมที่ชุมนุมที่ทุกอย่างทรัพย์สินส่วนตัวจะไม่มีนะฮะ
มีแต่ทรัพย์สินของของสงฆ์ของ หมู่คณะ เว้นแต่อัฐบริขารจีวรบาท อืมอืมอืม
ก็ยังจำกัดว่ามี เท่าที่จำนวนที่กำหนดไว้ด้วยนะฮะ ฮะ
อย่าว่าแต่เงิน ทองมีไม่ ได้ มิน่า ใช่ ใช่
ในอดีตเขาเท่าที่เห็นนะ พระเวลาเรานิมนต์พระมาที่บ้านนะ

ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็แปลว่าเข้าระบบบัญชีวัด

ควร จะไปวัด เพราะว่าแล้วก็ ท่านท่านจะใช้อะไรอะนะฮะ
ท่านก็บอกเขาให้เขาไปจัดหา
อันนี้พระพุทธเจ้าอนุญาตให้มีวัยยาวัจกร
คอยจัดหาแต่ก็จัดหาเฉพาะอัฐบริขารจีวร
ของใช้อะไรปัจจัยสี่อะไรประมาณนั้นนะฮะ นะ ฮะฮะ
ไม่ใช่เอาไปฝากไว้แล้วจะไปหารถเบนซ์รถอะไร ซื้อรถอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้นั่นไม่ใช่กิจสงฆ์นะ
อันนี้ที่ผมจำที่คุณภัยบูลเคยบอกว่า
สาเหตุ ที่พระ ไปทำผิดอะไรต่ออะไรต่าง

พอพระมีเงินเยอะก็ไปเกี่ยวข้องกับมีศรีกาเข้ามาเกี่ยวข้อง

ไม่มีเงินกับไม่ไปยึดถือเงินเป็นของตัวเอง
คือไม่มีเงินเพราะว่าไม่มีเงินนั่นอย่างหนึ่งนะครับ
คือเงินมันมาแต่ท่านอยู่ในพระวินัยก็คือ
ต้องถือว่าไม่ใช่เงินท่านเป็นเงินของวัด
สละไปเงินวัดนะฮะแล้วก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นในเงิน

ไม่มีเงินเป็นที่เอามายึดเป็นส่วนตัวเนี่ย

ไม่มีทั้งเรื่องเงินทอนวัดไม่มีปัญหาเรื่องศรีกาด้วย
พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพระที่อยู่ในพระธรรมวินัย

เจ้าอาวาสก็จะอ้างว่าเวลาจะเบิก

บางทีฉันต้องไปต่างประเทศ
เวลาแจ้งไปทางวัยยาวัชกรหรือคณะกรรมการ
เขาก็ไปตรวจสอบว่าไปทำไมก็ไม่สะดวก

ก็แล้วท่านไปทำไมต่างประเทศ
พระบวชท่านก็ต้องปฏิบัติธรรมะ
ถ้าท่านจะไปสังเวชนียสถานอะไร
ก็จัดการไปก็ให้เขาจัดการไป

มันเป็นข้ออ้างทั้งนั้นแหละ เออเออ
อ้างเอาเพื่อที่จะเอาสรุปเอาเงินมาใส่ตัวเอง
แล้วพอเขาจับได้ก็พยายามอธิบาย
อธิบายแบบข้างๆคูๆฮะนะฮะ

ก็แก้ตัวแบบนี้แก้ตัวกับเรื่องอื่นก็ว่ากันไปนะ

แต่พอเรื่องงบประมาณแผ่นดินมันไม่ได้นะฮะ

สำนักพุทธเนี่ยเขามีหนังสือไปถึงผู้อำนวยการสำนักพุทธประจำจังหวัด
ให้ทำเรื่อง นี้ มาให้สำรวจว่างั้นเถอะ ทุก จังหวัดครับ
แต่นี่ถ้าสมมุติว่าไม่เป็นไปตามนี้
วัดที่ไม่ปฏิบัติตามนี้ยังคงเก็บเงินไว้อยู่ไม่ส่งกรรมการวัด
หลังจากนี้ไปจะเป็นหน้าเจ้าหน้าที่ของเป็นหน้าที่ของสำนักพุทธ
หรือหน้าที่ของมหาเทราสมาคมที่จะให้เป็นไปตามนี้

มีรูปแบบวัดที่ทำได้นะฮะ

แล้ววัดที่ไม่ทำสรุปที่เหลือก็คือวัดไม่ทำก็ให้แจ้งนะในนี้ที่บอก อ่าอ่าใช่ใช่
แล้วก็ทางพอสำนักพุทธผมเชื่อนะฮะ
ก็คงจะนำไปหาลือในระดับที่สูงขึ้นไปอีกนะฮะ

แต่พอสำนักพุทธไม่สำนักพุทธไม่สามารถที่จะไปดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งกับเจ้าอาวาสได้

แต่ว่าจะส่งเรื่องให้มหาเถระสมาคม
ในชั้นของ รัฐบาลเพื่อดูปัญหาว่า
สำนักพุทธหรือทางภาครัฐเห็นแล้วว่า
เงินพระภิกษุเนี่ย มีไม่ควรจะมีตามพระวินัย
ควรจะเป็นของวัด ซึ่งก็จะต้องดูว่าวัดไหนทำ

เสร็จแล้วเมื่อมีตัวอย่างแล้วที่เหลือก็ให้ทำตามตัวอย่างนี้แหละนะฮะ
มันก็จะออกมาเป็นกฎเกณฑ์หรือออกมาเป็น
จะเป็นกฎหมายเถนหรือจะเป็นกฎหมายหรือจะเป็น
การปฏิรูปพรบคณะสงฆ์อะไรก็สุดแล้วแต่
เรื่องเหล่านี้ก็จะเข้าไปอยู่ในนั้น
แต่ว่าข้อมูลนี้ก็จะสะท้อนให้เห็นนะว่า
วัดปัจจุบันเนี่ยวัดวัดต่างๆเนี่ยที่มีอยู่หลายหมื่นวัดเนี่ย เออเออ
จะเป็นวัดที่อยู่ในพระธรรมวินัยนะฮะ

ข้อมูลแรกที่ไม่มีทรัพย์สินของพระพิสุ
โดยให้วัดเป็นฝ่ายจัดการหมดนั่น
นั่นเป็นวัดที่อยู่วัดและพระพิสุที่อยู่ในพระธรรมวินัยนะฮะ
เราก็อยากจะรอดูเหมือนกันว่ามีกี่วัด

ผู้อำนวยการสำนักพุทธประจำจังหวัด
เขาควรจะไปหาข้อมูลจากใคร

ส่วนวัดไหนไม่บอกไม่ให้ถ่ายวีดีโอ

ไม่มีก็มีรายชื่ออยู่แล้วฮะ

เพื่อที่จะมาให้เป็นไปตามพระธรรมวินัย

ก็คือแสวงหาข้อมูลก่อนนะ
แต่ว่าแนวทางหลักการไปแนวนี้ละ
ก็คือวัดที่ดีวัดที่ถูกต้อง

จะต้องเป็นไปตามวักแรกก็คือ
จะทรัพย์สินจะต้องเป็นของวัด นะฮะอืม
เอาล่ะ คอยดู
คอยดูว่าหลังจากรายงานมาแล้ว

ขั้นตอนจากจากนั้นไปจะทำอะไรกันยังไงต่อ

ขอบคุณคุณภัยบูลที่มาเป็นแขกเชิญครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็กลับไปที่โต๊ะข่าวนะครับ